มีสามีภรรยานั่งดื่มเหล้ากัน

ทีนี้สามีระแวงว่าภรรยาจะปันใจให้ชายอื่น
ทำร้ายร่างกายภรรยาจนเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุเนี่ยค่ะญาติก็มาตะโกนด่าทอ
ตอนที่มีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ตำรวจก็ต้องรีบนำตัวผู้ก่อเหตุหลบไปนะคะ
กลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรมค่ะ

ค่ะญาติชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ก็ตะโกน

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีคุมตัวในรังสรรค์พลชัยสวัสดิ์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
เพราะว่าก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางสาวสมฤดี
จนเสียชีวิตที่บ้านในอำเภอเมืองอุดรธานี
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวค่ะ
ที่ห้องโถงพบศพนางสาวสมฤดีนอนหงายใบหน้าปูดบวม

จากการชนะสูตรเบื้องต้นตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
กรามหักเลือดคั่งในสมองด้วยนะคะ
สามีของผู้ตายหลังก่อเหตุเขาก็ไม่ได้หนี
เขาให้การว่าอยู่กันมาสองปี
ก่อนเกิดเหตุนั่งดื่มเหล้ากันที่แคร่หน้าบ้าน

ดื่มกันจนเมาเมาแล้วทะเลาะกัน
อ้างว่าภรรยาไปด่าเขา
ไปกล่าวหาเขาว่าไปขโมยของ

เดี๋ยวจะเลิกแล้วจะไปหาสามีใหม่
อ้างว่าภรรยาพูดแบบนี้ประจำเลย
โมโหมากก็ด้วยความเมาด้วยแหละ

คือเตะเหมือนแบบถีบจนภรรยาตกแคร่

ตามไปเตะซ้ำที่หน้าแล้วกระทืบไปที่ไทยทอยอีกหลายครั้ง

ก็ไม่ได้คิดว่าภรรยาตายแต่ทำขนาดเนี้ย ทั้งเตะทั้งถีบทั้งตบเขาตกแคร่ไปแล้วยังกระทืบ
ซ้ำไม่คิดว่าตายลากกลับเข้าไปในบ้านค่ะ
สุดท้ายคือตายค่ะ ตบกับตีครับ บ่ได้ใส่อาวุธบ่ บ่ครับ นั่งกินอยู่
แม่ของผู้ต้องหาบอกว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายดื่มเหล้ากันทุกวันนะคะ

ก็ต้องแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุเป็นประจำ

ถึงขั้นลงไม้ลงมือทำร้ายร่างกายกัน

คือลูกสะพ้ายตายไปแล้วอะค่ะ
พี่สาวของผู้ต้องหาบอกว่าทั้งคู่ทะเลาะกันประจำจริง

เมื่อคืนมันหนักมากจนภรรยาคือเสียชีวิตไปเลย
ตอนแรกเนี่ยน้องชายคิดว่าภรรยาแค่เจ็บ
บอกแม่ว่าพาไปหาหมอหน่อย
แต่พอไปดูอีกทีคือไม่ใช่แค่เจ็บเขาตายเลยค่ะ
แล้วเด้อ เมีย
เมาผัวก็เมาแล้วก็เว้าว่าลงรอยกัน แล้วก็ตีกัน แล้วก็ตีกัน ทุกเทื่อก็มีพ่อกับแม่ห่างบัดนี้มื้อนี้เป็นจังไดวุยายเราไป
หลังบ้าน อันพ่อใหญ่เรานอนทางในเราก็บ่ได้ยินเสียงเพราะมันอันนี้เรามันก็ ลากเมียเขามาแล้วก็ไปเอิ้นยาย ว่าสิพาเมียไปโรงพยาบาลยายมาค้ำเบิ่งก็ว่าตายแล้ว
ด้านพ่อของผู้ต้องหาค่ะนายพิรมอายุเจ็ดสิบสอง
บอกว่าทั้งคู่ชอบดื่มเหล้าเมาแล้วทะเลาะกัน

ญาติพี่น้องพูดตรงกันเลยว่าคู่นี้เมาแล้วทะเลาะกันเป็นประจำ
พ่อของผู้ต้องหาบอกว่าเคยไปห้ามนะว่าอย่าไปทำร้ายเมีย

วันเกิดเหตุค่ะพ่อบอกว่าพ่อหูไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ยิน
มารู้อีกทีคือลูกทำร้ายร่างกายลูกสะพ้าย

พ่อบอกเสียใจมากไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย ตีกันยามใดพ่อก็บอกกันสอนอยู่หนาอย่าเฮ็ด
มันตายมันติดคุกเด้ ผมก็บอกลูกบอกเต้า เสียใจไหมพ่อที่ลูกชาย ทำแบบนี้ เสียใจอยู่หรอกครับมัน
จักสิเฮ็ดจังไหนนะผมก็บ่ฮู้จักเนาะเมื่อคืนนี่ผมบ่เห็น มีแต่ตำรวจมาว่ามันเตะ ที่ผ่านมาล่ะ มันเตะไปเมียบ่ เตะซึ่งไม่แล้วครับพอได้แล่นหาม
เบื้องต้นนะคะตำรวจแจ้งข้อหาในรังสรรค
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
นำตัวไปสพเมืองอุดรธานีไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าสีม่วงด้วยค่ะ
ไหนตอนแรกบอกว่าแค่ดื่มเหล้ากับภรรยาไงคะ
สุดท้ายคือเสพยาด้วยนี่ไง
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มค่ะ
ส่วนที่สาราวัดป่าบ้านถ่อนที่ตำบล

ซึ่งเป็นที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ญาติก็มาร่วมงานญาติก็คุยกัน
เกี่ยวกับเรื่องของความโหดร้ายของผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะ ครับ
พี่สาวของผู้ตายนางเบนเจวันอายุสี่สิบแปด
บอกว่าคือผู้ตายโดนสามีทำร้ายตลอดเลย

แรงผู้หญิงจะไปสู้แรงผู้ชายได้ยังไง
ที่ผ่านมาโดนทำร้ายมาสี่ห้าครั้ง
เอาเก้าอี้ฟาดบ้างแหละอะไรบ้างแหละ
เคยเจ็บจนแบบเย็บสี่สิบกว่าเข็มมาแล้วอะค่ะพี่อุ๋ยคุณผู้ชม
บางทีนะโดนท่อนฟืนที่ติดไฟนะเอามาจี้ตามตัว

จี้หัวจี้แขนผู้พองเต็มตัวเลย
อยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ
รอบล่าสุดก็ไปโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล
เราก็รู้ ว่าเขาโดนหนักมาก

เดี๋ยวพี่พาทำมาค้าขายอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เราก็อยู่กันสองคน ก็คือทำมาหากินไป
ขอให้ความยุติธรรมกับน้อง
แล้วก็ให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ที่สุดขอให้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบไม่เคยละลานเขา
ให้เขาแบบรับผลกรรมที่เขาก่อ
จริงๆถ้าบอกว่าตายแทนได้มันก็ มันก็น่าจะเป็นไปยาก
แต่ว่าก็ให้เขาทุกข์ทรมานเหมือนที่โดนเจอหลายครั้ง
เพราะว่าเขาไม่ได้ถูกทำร้ายแค่ครั้งเดียว
ทีมข่าวก็ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุด้วยนะคะ
ไปเจอพ่อกับแม่ของผู้ต้องหานั่งอยู่หน้าบ้าน
ตัวแม่ก็บอกว่าลูกชายกับลูกสะพ้ายชอบดื่มเหล้ากันจริง
แล้วพอเมาเนี่ยมันก็ทะเลาะกัน
ลูกชายชอบด่าชอบทุบตีชอบทำร้ายลูกสะพ้ายบ่อยแม่ยอมรับ
ก่อนที่ลูกสะพ้ายจะมาโดนฆ่าตายเนี่ยนะเคยหนีออกจากบ้านด้วย
แต่สุดท้ายเขาก็กลับมาดีกันแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม
ครั้งนี้ก็เชื่อว่าอาจจะเป็นความหึงหวงหวงเมียกลัวเมียหนีไปมีผู้ชายคนอื่น
ก็อยากจะฝากบอกลูกชายว่าแม่ไม่ประกันตัวนะลูก
ติดคุกไปเลยชดใช้กรรมไปเลยจะได้เลิกเล่าเลิกยาด้วย
ขอโทษญาติของผู้ตายค่ะแม่บอกเสียใจนะ
เพราะว่ารักลูกสะพ้ายเหมือนลูกตัวเองจริง
แต่ลูกชายตัวเองเนี่ยมันไม่ดีจริงมันเลวจริงแม่บอกแบบนี้เลยค่ะ
แม่ยอมรับว่าอยากจะไปงานศพลูกสะพ้ายแต่ก็ไม่กล้าไป
โพด แต่มันก็หนีไปมันก็ขึ้นมาคือเก่า ลูกไผ่ แล้วมันก็ขึ้นมาก็ขอโทษอยู่ดอกจะฝากไปขอโทษอยู่ เฮ็ดจั่งใดเฮาก็เลี้ยงลูกมาว่า อืม ผู้ใดหนีไป อืม

ป้าขอโทษเด้อนุ่มตุ้มอันตุ้มเอ้ยบาดเอ้ย
แม่ขอฝากขอโทษหลายๆแม่ก็บ่อยากให้มันเป็นมันหักเป็น